ในป่าอาจจะมีงูแต่ป่าแห่งนี้ไม่มีงู
แต่มีหินประหลาดรูปร่างหน้าตาคล้ายอะไรไปดูค่ะ
ดูเลยคุณผู้ชมบุกเข้าไปในป่าพร้อมกับพี่เขานี่แหละ
เห็นไหมคะเดินกันไปเรียงแถวกันไปแบบนี้
ไปกับกลุ่มเที่ยวไทยไปชมพูค่ะที่ไหนล่ะ
ที่อำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิศนุโลกที่นี่เป็นเส้นทางสำรวจท่องเที่ยวแบบธรรมชาติ
เดินลัดเลาะไปตามผาหินปูนนะคะครับไปถึงปุ๊บเนี่ย
เราจะได้เห็นบรรยากาศพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกสวยงามค่ะ
แต่ระหว่างเดินไปเนี่ยเนี่ยกลุ่มเที่ยวไทยไปชมพูเขาเจอกับหินเนี่ย
คุณผู้ชมดูสิ คุณลองดูอยากจะบอกว่ามันเป็นหินที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินะ

เออใช่ตอนผมตื่นผมจะอ้าปากหวงเฮ้ย ไม่ได้เหมือนหน้าผมสิ
แต่เรื่องของเรื่องเขาบอกว่าคล้ายกับวานอน
พญาวานอนเลยอะเออแล้วเขาบอกมันแปลกมากจริง
แล้วตรงนี้นะคะหลายคนจะเรียกว่าห้วยผีหลอก
ซึ่งมันบริเวณตีนเขาหินปูนมันจะมีหินรูปร่างแปลกมากมาย
แล้วก็หน้าตามันแปลกประหลาดอะบางคนบอกเหมือนหน้าคน
บางคนบอกเหมือนหน้ายักษ์นะคะ ทำให้ชาวบ้านเนี่ยสนอกสนใจ
แล้วก็ยกมือไหว้กราบไหว้แบบนี้จุดทูปกันเลยทีเดียว
ก็ไม่รู้ว่าหวังอะไรหรือว่าเป็นการไหว้เจ้าที่เจ้าทาง
หรือเป็นความสบายใจก็แล้วแต่นะคะ
โอ้โหคนกดไลค์กดแชร์เยอะมาก
ที่เอา แขนเข้าไปในปากเอาแขนเข้าไป
ผมว่าตอนนี้เขากำลังจะเตรียมพัฒนาให้เป็นพื้นที่ท่องเที่ยวอย่างจริงจังนะ

เป็นจุดท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติอยู่แล้ว
ก็แปลกดีน่าสนใจแต่ว่าถ้าเราไปเที่ยวป่าเขาแบบนี้ก็ช่วยดูแลความสะอาดด้วยนะคะ